คือผู้ชายคนหนึ่งหนีตำรวจมาวิ่งหนีมาปั๊บมาเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงเสียบกุญแจค้างไว้กระโดดขี่เลยแล้วบอกว่า
เฮ้ย ขอยืมรถก่อนเดี๋ยวเอามาคืนคุณผู้ชมว่าจะได้คืนไหม
คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดในศูนย์อาหารของปั๊มน้ำมันแห่งนี้นี่ครับ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนะครับเจอมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจอยู่คล่อมปั๊บก็ให้สตาร์ท
แล้วตะโกนอย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเอามาคืนนะขอหนีตำรวจก่อน
โอ้โหขอหนีตำรวจก่อน ขอหนีตำรวจก่อนไปล่ะนี่ตะโกนบอกแล้วโบกมือด้วย
แนบเลยคุณผู้ชมครับนี่ฮะผู้หญิงออกมาไม่ทันแล้ว
คุณผู้ชมครับจู่มีผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่งสีชมพู
ขี่รถจักรยานยนต์ของเธอมาจอดคืนเอาไว้แล้วฮะสีส้มใช่ไหม
อ่ารถจักรยานยนต์สีส้มนะแล้วก็บอกว่า มีเงินอยู่ใต้เบาะห้าร้อยนะ
ทำไมเราเป็นค่าเช่าหรือไงเนี่ยนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางสาวโบนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเล่าบอกว่า เธอเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้มากับแฟนนะ
ถูกตำรวจขอค้นตัวนะครับขณะที่ตรวจค้นอยู่ตำรวจก็ยึดกุญแจรถเขาไว้
แต่จู่ผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะเจ้าหน้าที่เผลอวิ่งหนีไปหลังปั๊มวิ่งวิ่ง
วิ่งมามาเจอมอเตอร์ไซค์เธอจอดเสียบกุญแจไว้
ผู้ชายคนนั้นนะครับขึ้นคล่อมแล้วก็บอกว่าขอยืมหนีตำรวจก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
ช่วงเย็นมีผู้ชายอีกคนสวมหมวกไอโม่งมานะครับ
เนี่ยฮะเนี่ยคนนี้คนนี้เนี่ยมาแล้วฟื๊บนี่แหละนะครับ
ไม่ใช่คนเดียวกับที่ขี่รถออกไปนะแล้วบอกที่ผมบอก

มีคนร้ายวิ่งมาจากถังปั๊มค่ะ

ซึ่งกุญแจเสียบไว้ที่รถ

แล้วคนร้ายพูดอะไรกับเราไหม
มีบอกว่ายืมยืมก้อนเดี๋ยวเอามาคืนหนีตำรวจค่ะ
พอประมาณหกโมงครึ่งคนร้ายอ่า
เหมือนทางญาติคนร้ายเขาเอารถมาคืนนะคะค่ะ

มีตะโกนบอกว่าตังค์อยู่ใต้เบาะห้าร้อยพี่
ไม่คิดว่าจะได้คืนนะคะ

ตำรวจค้นเจอแต่ยาบ้านะ
แล้วผู้หญิงผู้หญิงที่มากับผู้ชายที่ขโมยมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงก็อาศัยจังหวะตำรวจวิ่งตามผู้ก่อเหตุ

ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตอนนี้ตำรวจคว้าน้ำเหลว
แต่ล่าสุดเขาบอกว่ารู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร